ที่ได้เสียชีวิตลงด้วยภาวะตับล้มเหลวที่จังหวัดเชียงใหม่
และได้มีการเคลื่อนศพมาที่กรุงเทพเพื่อทำพิธีทางศาสนาในวันจันทร์
ที่ผ่านมา โดยมีคนสนิทของครอบครัวอย่างพี่นีโน่เมธานีคอยรับศพที่วัดศรีเอี่ยมบางนา
เมื่อวานนี้ได้มีพิธีรดน้ำศพนะคะซึ่งก็มีญาติสนิทและคนบันเทิง
ทั้งโยโกทาคาโนธนงศักดิ์สุภการจิ๊บวสุมาร่วมแสดงความเสียใจ
ก่อนจะมีการสวดอภิษฐรรมศพซึ่งจะมีขึ้นไปจนถึงวันศุกร์ที่เจ็ดกรกฎาคม
โดยพี่นีโน่เผยว่าที่เคลื่อนร่างคุณแม่ปุ๊มาทำพิธีที่กรุงเทพ
เพราะเป็นความประสงค์ของญาติแต่ตัวคุณแม่อาจไม่อยากมา
พอระหว่างเดินทางมายางรถเกิดแตกสองล้อ
ต้องใช้เวลาในการหาเปลี่ยนค่อนข้างนานเลยทีเดียว

สงสัยคุณป้าไม่อยากมากรุงเทพ
คิดเล่นนะคิดเล่นคุณป้าไม่อยากมากรุงเทพ
เดี๋ยวจะเอา เท่ากระดูกนะครับ
เอาอังคารไปลอยที่ที่ดอยเต่า
ครับก็ ลอย ที่เดียวกันหมดเลยทั้งครอบครัวนะครับ
ซึ่งหลังจากเสร็จงานศพคุณแม่ปุ๊
นีโน่ก็จะช่วยจัดการเรื่องมรดกของครอบครัววรธรรม
ตามความประสงค์ของคุณแม่ปุ๊ก่อนที่จะเสียชีวิต
ที่ตั้งใจจะทำพินัยกรรมแต่ไม่สามารถทำได้

แต่ได้มีการพูดคุยกันไว้ก่อนแล้ว
โดยจะมอบให้กับเอ็กซ์ลูกชายคนโตของพี่โอวรุธค่ะ
หลังจากเสร็จ งานนะครับ
มันจะเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกันอนาคตนะครับ

ผมก็มีหน้าที่ดูในฐานะเพื่อนของโอนะครับ
เจ้าของสมบัติก็น่าจะเป็นลูกเขาล่ะครับ
ก็ควรจะเป็นคนที่ได้รับตรงนั้นไป
น้องเอกอยู่นิวซีแลนด์นะครับ

น้องเอกก็ไปทำบุญตั้งแต่วันที่คุณย่าเสียที่นิวซีแลนด์

แต่ถามเอกแล้วเอกไม่ขอรับเงิน นะครับ
ก็คงมาดูกันว่า
ใครควรจะได้บ้างนะครับ
ก็ตั้งแต่คนดูแลแหละครับ
ก็ควรจะได้ไปนะครับ
แล้วก็คนใกล้ชิดโอที่เคยดูแลโอมาตลอด
น่าจะพอใจกับสิ่งที่ผมจัดสรรให้

นิโน่นี่แหละที่คอยดูแลครอบครัวของพี่โออยู่ตลอดเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัววรธรรมด้วยค่ะ